ย้ายไปอยู่นี่ไงดาวอังคาร เฮ้ยฉันจะ

ทุกวันนี้เราทำไมเรามีการพูดกันถึงเรื่องย้ายโลกกันบ่อย

เมื่อก่อนเราฝ่ายฝันอยากจะมีเงินปุ๊บอยากจะทัวร์
ไปทัวร์ ยุโรป ไปทัวร์อเมริกาไปทัวร์แอฟริกาอืมอืม
คุณจะต้องไปทัวร์นอกโลก

มีสักพักหนึ่งแล้วอีกหน่อยจะมีโรงแรมนอกโลก
หรือทุกวันนี้คนรวยหน่อย

แล้วบอกว่าอยากจะให้ดวงวิญญาณของเธอไปร่องรอยอยู่ในสวน

ก็จะมีบริการส่งโรงศพอัฐิออกนอก

ว่ามันน่าจะแพงมากไหมแพงมาก

เอาโทรศัพท์เข้าค่ะ ไปไปไปไปไปไป
ไปมองไปไปโทรศัพท์เข้า

เฮ้ย ไอ้รถเมย์แก
กับเขาด้วยอีบ้า ก็มัน เห็น เร็วๆ เข้าข่าวทีเนี้ย

เผยว่าการค้นพบครั้งสำคัญครับ
พบพบดาวเคาะคล้ายโลก

ห่างออกไป สี่จุดสอง ปีแสงเท่านั้นเอง มันไปไกล

ผิด สิบเอ็ดจุดสอง วัน สิบเอ็ดจุดสอง

ก็แป๊บเดียวนี้ อยู่ห่างไป สี่จุดสอง ปีแสง

ก็สิบเอ็ด นิดอืม สิบเอ็ดวันกับอีกสองชั่วโมงเหรอ เหรอ

ประมาณ นั้นนะสิบเอ็ดวันกับสองชั่วโมง ก็ไม่ไกลเนาะ
ก็ไม่ ไกล นะไปไหมสิบเอ็ดวันเองไม่รู้ เหมือนกันอะสิบเอ็ดแต่ถ้าคุณอยากคุณเปรี้ยงเดียวเนี่ยไปก่อนเลยไหมล่ะ
เขาเผยเลยฮะว่าการค้นพบครั้งสำคัญของวงการดาราศาสตร์เมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันว่า
ซึ่งเป็นระบบดาวเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุด
แถมดาวเคราะห์ดาวนี้ยังอยู่ในบริเวณที่อาศัยอยู่ได้
คือมันเป็นที่แบบใกล้โซนคือไม่ไกลดวงอาทิตย์มากนะฮะ
ซึ่งน่าจะลุ้นว่าอันนี้แหละคือโลกใบที่สอง

มันจะร้อนไหมอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ขนาดนั้นน่ะ
ร้อนสิตายไงไปอยู่ก็ตายสิ
ต้องมีสร้างเรือนแก้วครอบไว้ป่ะ
มันก็คงไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นก็พอๆกับโลกเราเนี่ยแหละโลกเราก็ก็ก็ก็ก็ไม่ได้
จะไปเข้ากับโลกกันได้ไงมันอยู่ห่างโลกไปตั้งกี่ร้อยเป็นร้อยปีแสงไม่ใช่เหรอ

เธอก็ไปเถอะไปถึงไม่เอาไม่มีที่ไม่มีเพื่อนฉันก็กลัว

คุณไปอยู่นั่นแล้วคุณไปเปิดบาเกไว้ก่อน

ซึ่งมันเป็นเขตที่อาศัยอยู่ได้นั่นหมายความว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีน้ำอาจจะนะ
มีน้ำบนดาวแล้วก็อาจจะมีและที่สำคัญอาจจะมีสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนี้
มีอยู่จริงและอยู่ใกล้เราแค่นี้นับว่าเป็นข่าวดีมาก
และมันไม่ได้เป็นข่าวดีตรงที่ว่าเราได้ค้นพบเพื่อนบ้านใหม่เท่านั้น
ยังเป็นข่าวดีตรงที่ว่าเราทำการสำรวจดาวเคาะในเขตอาศัยได้เนี่ย
นอกระบบสุริยะอยู่ใกล้แค่เอื้อม สิบเอ็ดจุดสอง วัน
การส่งยานไปสำรวจดวงนี้อาจจะเป็นไปได้แต่ในอีกไม่กี่ร้อยปีข้างหน้า
โอ้เราจะมีชีวิตอยู่ถึงตอนนั้นไหม

ไม่ได้หมายความอาจจะเป็นคนหรือเป็นอะไรอย่างนี้นะ

อาจจะเป็นแบบพวกแพลงต้นเป็นเป็นสัตว์เซลล์เดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นกำเนิดของคุณอะ ก็ทุกอย่างนี่แหละอีบ้า

พิเศษเป็นยีนพิเศษคุณเนี่ยมีคนเดียวในโลก สาหร่าย บอกเป็นสาหร่ายสี เป็นสาหร่ายสีม่วง
มาพูดเยอะอีก คนอื่นกำเนิดจากสลายสีน้ำเงินพี่